สามารถเป่านกหวีดโดยไม่ใช้นกหวีดได้ไหมคะ

เป่านกหวีดไม่ใช่นกหวีดยังไง

พี่เห็นนกหวีดสักอันไหมที่ปาก ลงไปลงติดคออยู่เปล่า

แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่อยากให้สังเกตต่อจากนี้นะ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

กลายเป็นน้ำจิตน้ำใจที่เกิดขึ้นด้วยค่ะ
เจ้าตัวน้องแก๊ปก็เพิ่งรู้ตัวว่าตัวเองมีความสามารถในการ

แล้วครูก็เพิ่งรู้ครูรู้ได้ไงรู้ไหม

ครูเนี่ยเป็นครูประจำชั้นชื่อว่าคุณพิชยาวันดีนะคะ
บอกว่าปกติแล้วน้องแก๊ปเป็นเด็กร่าเริงสนมาก
แกล้งเพื่อนชอบทำเสียงดังใส่เพื่อน

ครูก็เลยจับไปนั่งทำสมาธิหลังห้องสักประมาณ สามถึงห้า นาที
เดือนที่แล้วน้องแก๊ปเอาอีกแล้วแกล้งเพื่อน
ครูก็จับน้องแก๊ปไปนั่งหลังห้องไปทำสมาธิ

น่าจะใช้ความสามารถจากผมให้เป็นประโยชน์

เป่านกหวีดด้วยปากเปล่า

นี่ค่ะครูก็เลยถึงบางอ้อสุดท้ายแล้วอ้าว
นี่งั้นมาเลยมาทำโทษด้วยการให้เป็นจิตอาสา
เป่านกหวีดหน้าโรงเรียนแบบนี้ตอนเช้า

บำเพ็ญประโยชน์ด้วยน่ารักมาก

แต่ว่าต้องให้รางวัลน้องเป็นน้ำผึ้งมะนาวหน่อยนะ

ไว้ทำตอนที่จำเป็นเถอะแล้วเดี๋ยวมาเอาตังค่านกหวีดที่พี่ต้น